ปฏิหารฝีมือหรือว่าความมุ่งมั่น
ไม่มีใครบอกได้นะครับว่าอะไรเป็นปัจจัยสำคัญมากกว่าอะไร
คว้าแชมป์ลีกสูงสุดเป็นครั้งแรก
แล้วก็กลายเป็นทีมที่ หก ที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก
สื่อต่างประเทศทั่วโลกก็ต่างรายงานนะครับว่า
แต่ว่าอะไรที่ทำให้ทีมที่มีเจ้าของเป็นคนไทยทีมนี้
สร้างตำนานที่หลายคนมองว่าเป็นเรื่องราวดุจนิยาย

คว้าแชมป์ลีกสูงสุดเป็นครั้งแรก
พร้อมกับกลายเป็นทีมที่ หก ที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ
แม้ว่าฤดูการนี้ยังไม่ปิดฉากลง
นำโดยนายวิชัยศรีวัฒนประภา
เข้าซื้อกิจการพร้อมขยายความจุของสนามเป็น สี่หมื่นสองพัน ที่นั่ง
ท่ามกลางเสียงต่อต้านจากแฟนบอลพันธ์แท้ไม่น้อยที่คิดว่า
มหาเศรษฐีชาวไทยรายนี้เข้ามาเทคโอเวอร์ด้วยเหตุผลทางธุรกิจ
และกลับมาสู่ลีกสูงสุดในรอบทศวรรษ
ด้วยการจบฤดูการในอันดับที่ สิบสี่
ซึ่งประเด็นที่เป็นที่จับตาในฤดูการนั้นของสื่ออังกฤษ
พระพรมมังคลาจารย์หรือเจ้าคุณทงชัย
สิ่งที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นในฤดูการนี้
บวกกับด้านพุทธคุณของเจ้าคุณทงชัย
ที่ไปให้พรถึงสนามพร้อมผ้ายัน
แพ้ไม่เป็นสามสีที่มีตราสัญลักษณ์สโมสร
และถูกมองแบบปรามาทว่ามีอัตราการต่อรองคว้าแชมป์อยู่ที่

ทำผลงานออกมาได้ดีอย่างต่อเนื่อง
จนสามารถคว้าแชมป์แบบพลิกความคาดหมายได้ในที่สุด
ก็คุ้นเคยกับนักฟุตบอลทุกคนแล้ว

มาได้ขึ้นชั้น

อัตมาก็ไม่ทราบแล้วว่าเขาเป็นศาสนาไหน

จะคล้องคอพระจะให้ผ้ายันอะไร

ความปลื้มใจดีใจหมดทุกคนแล้ว

เราก็ต้องมาให้เขาตั้งสติ

ไม่ใช่ต้องให้เขาเงียบให้เขาสงบ

มันถึงเราจึงจะให้พลังเขาได้
ถึงจะเอาอนุภาพของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ให้เขาได้
ส่วนปัจจัยอื่นที่มีผลทำให้
เลสเตอร์ซิตี้เป็นแชมป์ในฤดูกาล สองพันสิบ
คือการเล่นแบบไร้ความกดดัน
เพราะหากเทียบกับทีมใหญ่แล้ว
เลสเตอร์มีมูลค่าของ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวแรกอยู่เพียงแค่ ยี่สิบสอง ล้านปอนด์
ซึ่งน้อยกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้
ปัจจัยต่อมาคือระบบการเล่น

ที่ถูกมองว่าเป็นบอลยุคเก่า
แต่ระบบนี้รานีเอรี่สามารถ
นำมาปัดฝุ่นใช้ในฤดูการนี้ได้อย่างได้ผล
ทำให้เลสเตอร์นั้นมีเปอร์เซ็นต์การจ่ายบอลสำเร็จ

จ่ายให้เพื่อนทำประตูถึง สิบเอ็ด ครั้งในฤดูกาลนี้
อกจากนี้การใช้ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงชุดเดิม

เพราะว่าในฤดูการนี้เลสเตอร์
เปลี่ยนผู้เล่นตัวจริงเพียงแค่ ยี่สิบเจ็ด ครั้งเท่านั้น
และปัจจัยสุดท้ายคือการเล่นเพื่อเป็นผู้ชนะ

คว้าชัยชนะด้วยผลต่างประตู
เพียงแค่หนึ่งลูกถึงสิบสี่เกมด้วยกัน

และทำได้ดีในการพบกับทีมใหญ่

เชลซีและแมนเชสเตอร์ซิตี้

ในฤดูการหน้าทีมอย่างเลสเตอร์ซิตี้

ยืนระยะผลงานความยิ่งใหญ่ได้นานแค่ไหน
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน